ถ้ายังไม่มีหนี้เลยเนี่ยนะสมมุตินะเดิมไม่มีหนี้เลย
เงินสี่หมื่นเนี่ยเยอะไหมเอาไปทำอะไรได้มั่งเนี่ย
ขอไฟขอน้ำปลาปลา
ขอน้ำปลาปลาเป็นเรื่องเวลาได้มีน้ำสะอาดใช้
นั่นก็ตกร่วมสองหมื่นฝ่าแล้ว

ในเมื่อบ้านตรงนั้นก็ไม่ใช่ของเราเราหนีไปอยู่ที่อื่นเลยไม่ได้เหรอ?
หนีหนี้ไปเลยหนีไปเลยเราจ่ายไปเยอะแล้ว

ถึงจะไม่มีบ้านอยู่ยังไงเราก็ไม่เคยหนีไม่เคยทำใคร

ถึงจะมีมากน้อยยังไงเราก็ต้องให้เขา
ถ้านี่มันเหมือนคนขี้ขาด มันเหมือนคนขี้โกง เราไม่โกงใครถึงเราจะไม่มีกินแต่เราไม่เคยโกงไม่เคยลักขโมยใคร

น้ำใจเนี่ยโอ้โหเจ้าหนี้เนี่ย
ได้ลูกหนี้แบบนี้เนี่ยสุดยอดนะไม่หนี
เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเป็นแสนก็ต้องจ่าย
กู้เขาเป็นหมื่นเนี่ยจ่ายเป็นแสนก็ต้องจ่าย
จ่ายไปแล้วเป็นแสนด้วยนะอันนี้หาไปจ่ายเงินต้นอยู่ป้าน้อย

สี่หมื่นมีแล้ว

หนูเชื่อได้ว่าพ่อต้องทำได้อยู่แล้วพ่อ
ปลดหนี้ก็ยังดีบ้านไม่มีอยู่ช่างมัน

คนเดียวในดวงใจจริงนะฮะ
ไปตัดอ้อยนะเขาหาบลูกเขาข้างนึง
ลูกเขาสองคนหาบคนละข้างไปตัดอ้อย

ทำงานหนักขนาดนี้กลัวเขาตายไหม

เรื่องจริงถามเขาได้เลยนะ
พ่อตายหนูก็ตายตามและไม่อยู่จริง
ตัดสินใจจริงๆไม่ไม่อยู่จริงๆ
ตายไม่อยู่ไม่ยอมตายทั้งเป็นแน่

เพราะฉะนั้นกรุณารักษาสุขภาพให้ดี

เพราะถ้าคนนี้ตายคนนู้นตายด้วย
เพราะฉะนั้นห้ามเป็นอะไรนะลุงยูน นะครับ
หัวใจสิงของลุงยูนเนี่ยต้องแข็งแกร่งต่อไป
มาถึงเพลงที่
เพลงนี้สามารถที่จะใช้หนี้ก้อนแรกของลุงยูนได้

ลงนี้มีมูลค่าหกหมื่นบาท

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาทครับ
พร้อมอินโทรเพลงที่สี่มาครับ
แล้วมีอุ้ย

จนถึงเพลงที่ได้มีเงินสะสมไปแล้วสี่หมื่นเนี่ย

ไม่รู้ว่าเพลงนี้ฟังอินโทรไปแล้วเนี่ย

มันเข้าทางเข้าเส้นเราบ้างไหมคะลุงประยูน

แสดงว่าเพลงนี้ก็โอเคละ

ตัวช่วยยังเหลืออยู่อีกหนึ่งตัวที่ลุงประยูนยังสามารถใช้ได้ในกรณีที่อยากใช้

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ลุงประยูนครับจะสู้หรือจะหยุด

ครับ สู้แน่นอน สู้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใ

ท่าทางจะมั่นใจในเพลงนี้เพราะบอกว่าเป็นเพลงที่ร้องเล่นบ่อย
ลุงประยูน ไม่แผ่วนะคะ กำลังใจต้องแน่นนะคะ ครับ
ทำให้ได้นะเพื่อครอบครัวนะลุงนะ
นะครับผม ครับ เอาให้ผ่านเพลงนี้ให้ได้นะครับ
มาถึงเพลงที่สี่นะครับเพลงนี้มูลค่า

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ

นี่คงเป็นเพราะโชคชะตา ให้
เราเกิดมา
เจ็บช้ำโอ้คนดีดูสิเจ้าไม่น่า
ทำมันเหมือนเหยียบย่ำหัวใจให้แหลกเป็นผง
ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา
เธอเคียงคู่มาในคืนวันลอยกระทง
เธอเดินเกี่ยวแขนต่อหน้าแฟนชมยง
ง ฉันต้องยืนงง ปล่อยกระทงเหมือนคนใจลอย
พระแม่คงคาช่วยพากระทงลูกไป
ลอยออกให้ไกล ลอยไปสู่เจ้าพระยา
ลูกเอาหัวใจลูกใส่กระทงลอยมา
ขอวอนแม่คงคาช่วยรักษาหัวใจลูกที
หากชาตินี้มีบุญและวาสนา
ลูกจะกลับมา พ่อแม่ของข้า อีกที
ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี
โปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมี แต่ความผิดหวัง

เนอะมันตื่นเต้นแล้วก็กดดันเราอะเนอะ
ร้องร้องเล่นเล่นร้องเอง หรือไม่ก็ร้องตามวิทยุ ครับผม

วันนี้พิเศษไม่ได้เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตหรอก
เอาไปใช้หนี้เอาไปใช้หนี้ให้มันหมดไป
แล้วถ้าเกิดมันจะได้มากกว่านั้นขึ้นไปอันนี้แหละจะเป็นทุนของเราแล้ว นะ
หนี้คืนเข้าไปยืมเข้ามาก็ต้องให้เข้าไปนะ
ไม่หนีไม่หนีไม่หนีแต่ก็ไม่มี
มาถึงเพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท
ลุงประยูนร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ร้องผิด
สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะลุงประยูนค่ะในรายการของเราเพราะว่ามันเป็นเกมค่ะ
แต่เดี๋ยวมาดูก่อนว่าท่อนที่ร้องผิดเนี่ยคือท่อนไหน
ก็คืนเดือนเพ็ญฉันเห็นกับตา
เธอเคียงคู่มาในคืนวันลอยกระทง
ไม่ต้องเสียใจไปตอนมาเราก็มามือเปล่า
ฝากใจใส่กระทงของคุณสันติดวงสว่าง
นะฮะวันนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตามเป้า
แต่มันก็คงจะช่วยบรรเทาให้กับครอบครัวของลุงประยูนได้
ตามกฎิกาของเราก่อนนี้ลุงมีอยู่สี่หมื่น
ร้องผิด เหลือครึ่งหนึ่ง ก็รับไปนะครับ
วันนี้เป็นเงินทุนสู้ชีวิตให้กับลุงประยูนนะครับ

ทยอยใช้หนี้ให้เขาสักเท่าไหร่ดีหมื่นนึง
ก็แบ่งกันไปแล้วก็แบ่งไว้กินนิดนึง
ไม่กินบ้างรักษาตัวด้วย
วันนี้ถ้าเกิดให้ลุงพูดแต่ตอนนี้สมมุติว่า
มีใครดูอยู่แล้วกำลังแหมพรุ่งนี้
กำลังจะไปแล้วจะไปกู้หนี้นอกระบบหน่อย
หมื่นสองหมื่นลุงจะบอกกับเขาว่ายังไง?
ครับการกู้หนี้ยืมสินนะฮะ ถ้าคิดได้ ขอให้เลิกคิด

เพราะยืมเข้ามาแล้วไม่ใช่ว่าจะกินได้นอนหลับ
มีให้เขาก็ดีไม่มีให้ก็ต้องหลบซ่อนเขา
อย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับไอ้เงินที่ว่าเขาเอาจากเราไป
มันเหมือนขูดเลือดกระปู
ถ้าคิดจะเอาเลิกคิดณบัดนี้เลยครับ

ก็เข้าใจนะครับชีวิต ของแต่ละคนของแต่ละครอบครัวเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
บางทีมันก็จำเป็นจริงที่จะต้องไปกู้
ครับผมเจ็บไข้ได้ป่วยกระทันหันขึ้นมามันไม่มีอะ
จะไปยืมใครก็ไม่ได้ก็ต้องไปกู้เขา
เพราะฉะนั้นก็ขอให้ไต่ตรองให้ดีกันแล้วกัน

ป้าน้อยจ๋าหลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรัก
สนิทสนมมากมายมหาศาลขนาดไหน
มาบอกน้อย ไปเซ็นค้ำประกันให้หน่อย
จะไปกู้เงินจะไปซื้อรถจะไปซื้อบ้าน

ไม่ทำแล้วค่ะแค่นี้ก็เข็ดพอแล้วค่ะ
ไม่เอาแล้วไม่ว่าจะเป็นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง
ไม่เอาแล้วจริงค่ะ จะไม่ค้ำไม่ค
จะไม่ไปยืมใครบาทเดียวสลึงเดียวก็จะไม่ยืมใครอีกแล้ว
เป็นบทเรียนนะครับก็ใครที่ฟังอยู่ควรจะเห็นใจกันบ้าง
ยามคุณเดือดร้อนเขาไปช่วยเหลือ ไปค้ำให้ ครับ
พอเสร็จแล้วคุณก็ทำกับเขาอย่างนี้
ก็อย่าทำอย่างนี้ดีกว่า
เป๊กกับคุณป่าแล้วก็ทางรายการ
ก็ขออวยพรให้ลุงกับป้า

หาวิธีใช้หนี้ให้ได้หมดโดยเร็วที่สุดนะคะ
อยากให้ลูกชายถ้าดูอยู่ก็กลับมา
กลับมาดูแลคุณพ่อคุณแม่และลูกของตัวเอง

มันคือ เลือดเนื้อเชื้อไขของคุณทั้งนั้นเลย
ทั้งลูกทั้งพ่อแม่นะฮะ
อย่าหนีปัญหาทิ้งไปแบบนี้มันมันไม่ถูกต้องนะ
พ่อแม่ลำบากมากนะครับตอนนี้
อาหารลูกเต็มที่ก็มีตังค์ก็ไปตลาด

มะนาวก็ไม่ไหวแพงเอาส้มมะขามมาตำตำตำตำ

ถ้าเกิดว่าถ้าผมทำงานไม่ได้
หรือว่าไม่มีผมสักคนหนึ่ง

ผมคงเลี้ยงเข้าไปไม่ตลอดรอดฝั่งแน่
คือว่าผมหยุดไม่ได้ล้มไม่ได้เจ็บไม่ได้
ปราณีโปรดช่วยลูกทีเพราะลูกมี แต่ความผิด
หวัง เพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
ลุงประยูนร้อง

เราหนีไปอยู่ที่อื่นเลยไม่ได้เหรอ?
หนีหนี้ไปเลยหนีไปเลยเราจ่ายไปเยอะแล้ว

ถึงจะมีมากน้อยยังไงเราก็ต้องให้เขา

กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ในโอกาสพิเศษนะครับที่จะร่วมแสดงความอาลัยถวาย

ก็กลับมาพบกับร้องได้ให้ล้านนะครับ
คราวหน้าสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
วันนี้พวกเราทุกคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
การกลับมาอีกครั้งของเรื่องราวความรัก
จากสี่คู่พ่อลูกในสี่ตอนพิเศษเพื่อพ่อ
พ่อคือความเข้มแข็ง
พ่ออุเทนและสแตม
พ่อคือความเสียสละ
พ่อสิงห์และจอร์จ
พ่อคือที่พึ่งพิง
แสนและอัน

พ่อเป็ดและโอม